คุณผู้ชมคะเมื่อกี้เห็นพี่ศรีสุวรรณไปร้องใช่ไหม
ไปร้องเรื่องเกี่ยวกับการขึ้นรถแห่หาเสียงดังนั้นค่ะ
เวลาหลังจากนี้เนี่ยเชื่อแหละว่าจะได้เห็นบรรยากาศการหาเสียงกันแบบเข้มข้นมากขึ้น
แต่ทีนี้กลยุทธ์ของการหาเสียงแต่ละพรรค จะเป็นยังไงอืม
ฟังการวิเคราะห์หน่อยไหมคะ ช่วงนี้เลยค่ะ ขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพนะคะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ คะสวัสดีครับสวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณดอมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับหลังจากจับสลากได้เบอร์พรรค
หลังจากยื่นสมัครสสบัญชีรายชื่อได้ เวทีการเมืองก็เดือดเลยครับ
ถ้าเปรียบเป็นเวทีมวยก็ละคังดังแก๊งก็ใส่กันเลย
สามสิบเก้าวันที่เหลือ ก็แน่นอนว่าจะเป็นเรื่องของการหาเสียง
ภาษาธุรกิจการค้าเขาเรียกกันว่า ต้องทำสงครามแย่งลูกค้ากัน
ลองดูว่าลูกค้าทางการเมืองที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย
คราวนี้เขาแบ่งเป็นช่วงเป็นช่วงวัย ออกมา ห้าหก ช่วง
จะได้วิเคราะห์กันถูกว่า คนกลุ่มไหนเราจะขายนโยบายอะไร
นโยบายนี้ขายให้คนกลุ่มไหน นโยบายนั้นขายให้คนกลุ่มไหน
ไล่ขึ้นไปลองดูนะครับกลุ่มตั้งแต่อายุน้อยที่สุด
ไปจนถึงกลุ่มอายุมากที่สุด กลุ่มอายุน้อยที่สุด
มีที่จะใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ หกล้านหกแสนแปดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบสาม คน
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ สิบสองจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้สิทธิ์ นี่
กลุ่มนี้แหละที่จะเป็นตัวแปรสำคัญอีกกลุ่มหนึ่งเพราะว่า
เป็นคนวัยรุ่นไฟแรง
สิทธิ์ในการเลือกตั้งเป็นครั้งแรกก็อยากจะใช้สิทธิ์
กลุ่มนี้เป็นตัวของตัวเองสูง กลุ่มนี้ไม่ขายสิทธิ์

กลุ่มนี้มีจุดยืนทางการเมืองที่เป็นตัวของตัวเอง
และเป็นกลุ่มที่เถียงกับพ่อแม่อยู่ในบ้าน ว่าจุดยืนของเขาคืออะไร
พรรคไหนเตียนพรรคที่คนกลุ่มนี้นิยม ก็จะได้เป็นคะแนนเป็นกอบเป็นกำ

มีจำนวนเอาตัวเลขกลมๆนะสิบห้าล้าน
คิดเป็น ยี่สิบแปดจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้มีสิทธิ์

เคยผ่านการเลือกตั้งมาแล้ว

ผ่านบรรยากาศทางการเมืองมาหลายรูปแบบ
ฉะนั้นเขาได้เห็นว่าพักแบบไหนเป็นยังไง

เป็นผู้ที่มีอายุตั้งแต่สี่สิบสองไปจนถึงห้าสิบ
มีจำนวน สิบหก ล้านคน

กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีสิทธิ์เลือกตั้งมากที่สุด

กลุ่มนี้มีจุดยืนทางการเมืองหลากหลายครับ

เป็นฝ่ายเสรีประชาธิปไตยก็มาก
ฉะนั้นกลุ่มนี้จะหลากหลายมาก

เป็นกลุ่มที่มีอายุตั้งแต่

มีอยู่เจ็ดมีอยู่สิบเอ็ดล้านคน

คือผู้ที่มีอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีขึ้นไป
มีจำนวนสองล้านห้าแสนกว่าคนคิดเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ สี่จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ คน
กลุ่มหลังเนี่ยได้ผ่านการเลือกตั้งผ่านการเมืองมายาวนาน ส่วนใหญ่ เป็นแฟนพรรค
ยืนหยัดอยู่กับพรรคนั้น แล้วก็มักจะยืนหยัดกับตัวบุคคล มากกว่าคนอื่นๆเคยเลือกมายังไงก็เลือกมาอย่างนั้น เปิดคูหาขึ้นมาไปเลือกตั้งก็เลือกเบอร์เลือกพรรคที่ตัวเองเคยเลือกบางทีก็ไม่ได้สนใจด้วยซ้ำไปว่า ผู้สมัครชื่ออะไรแต่ว่าเนื่องจากว่าเป็นแฟนพรรคนั้นมาเหนียวแน่นนี่คนกลุ่มนี้
ผ่านการฟังนโยบายผ่านการหาเสียงมาแล้วหลายครั้ง
โดยประสบการณ์เนี่ยคนกลุ่มนี้เขาจะรู้ครับว่า
ธรรมชาติการหาเสียงเป็นยังไง
อะไรที่เวอร์เกินจริงอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้เขารู้หมด
ไอ้ที่หาเสียงกันแบบเว่อร์เวอร์หลอกๆกันเนี่ย ไม่ได้ผลหรอกครับ
อะไรที่พักการเมืองตั้งใจจะทำจริง
อะไรที่พักการเมืองดีแต่พูดพูดแล้วไม่ทำ
คน คนรุ่น สี่ห้ากลุ่มหลังเนี่ยรู้
เพราะว่าเขาเจอกับสภาพการเลือกตั้งมาหลายครั้ง
ฉะนั้น พักการเมือง จึงต้องไม่ดูถูกคนเลือกตั้ง
ว่าเป็นคนเบื่อง่าย พูดอะไรก็เชื่อตามนั้น
เป็นคนเชื่อง่ายเบื่อง่าย

การขายนโยบายหาเสียงแล้วสิ่งที่
พักใหญ่ๆทุกพักต้องคิดกัน
คือการสร้างความจดจำให้คนจำเบอร์พรรคของตัวเองให้ได้

ไม่ใช่เรื่องเล็กครับเรื่องใหญ่
ยิ่งพักที่ได้ตัวเลขประจำพักสองหลักเนี่ย
มันสร้างความจดจำได้ยากกว่าตัวเลขพักเดียว

ตัวเลขตัวเดียวเนี่ยมันง่าย

สองหลักบางเบอร์ก็ทำได้สัญลักษณ์ง่าย
บางเบอร์จนปัญญาจะทำสัญลักษณ์
ฉะนั้นบรรดานักคิดครีเอทีฟประจำพักเนี่ย

เนี่ยเพิ่งจับเบอร์กันได้เมื่อวาน
วันนี้เราจะเห็นภาพเมื่อกี้ก็เป็นข่าวไปแล้ว
ดูสองพักใหญ่พรรครวมไทยสร้างชาติ
พอได้เบอร์ยี่สิบสองปั๊บ
แม่ก็มามาทันควันเลย
ภาพบิ๊กตู่ นี่ เห็นไหมครับ

ลักษณ์นี้ ใช้ประจำพรรค ให้คนจำง่าย
พักเพื่อไทยก็มาไวครับ
เขาปล่อยภาพปล่อยข้อความ
วันรุ่งขึ้นวันนี้ก็เห็นเลย
เขาเขียนว่าเพื่อไทยก้าวเดียวไม่พอต้องสองก้าว
พรรคเพื่อไทยก้าวเดียวไม่พอต้องสองก้าว
สองเก้าก็คือตัวเลขของพัก

เขาได้เบอร์ยี่สิบเก้า เบอร์ยี่สิบเก้าไม่มีทางชูมือทำนิ้วได้หรอกครับ
หมายเลขสองมือซ้ายหมายเลขเก้ามือขวาจะเอานิ้วมาจากไหนมีแค่ห้านิ้ว
ฉะนั้นคำว่าเพื่อไทยก้าวเดียวไม่พอต้องสองก้าว ก็น่าจะสร้างความจดจำได้ง่าย
นี่เพิ่งผ่านไปวันเดียวนะครับ
ผมคิดว่าจากวันนี้ไปฝ่ายนักคิดนักวางกลยุทธ์ ครีเอทีฟทั้งหลาย
ก็จะปล่อยของออกมา เพื่อให้แต่ละพรรคสร้างความจดจำ
ทีนี้ก็เหลือแต่ผู้สมัครสสเขต ซึ่งต้องเดินบอก ประชาชนว่า
ต้องเลือกทั้งคนทั้งพักนะ
สมัยก่อนเนี่ยเลือกทั้งคนทั้งพรรคเบอร์เดียวไม่มีปัญหา
สมัยนี้ต้องบอกว่าถ้าจะเลือกผม เป็นสสกาเบอร์นี้นะครับ
ถ้าเลือกพรรคของผมกาเบอร์นั้นนะครับ
เพราะพักกับเบอร์สอสอ คนละเบอร์กัน
มันเป็นความวิปริตที่ ตั้งใจสร้างขึ้นมาเพื่อให้มันจำยาก
มันเป็น มันเรียกว่าเป็นผลงานเป็นตราบาป
ที่คนร่างรัฐมนูล และคนออกกฎหมายเลือกตั้ง
ทิ้งไว้ให้คนไทย ทิ้งไว้ให้คนไทยให้มันเกิดความยากลำบาก
ซึ่งเราก็ต้องยอมรับว่า เราอยู่ในบ้านเมืองที่ไม่เป็นปกติ
เราก็ต้องยอมรับกับความไม่ปกติที่เกิดขึ้น
ทำอย่างอื่นไม่ได้ ภาษาวัยรุ่น เขาบอกว่า
สาบแช่งกันสิครับจะรออะไร
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณดอนครับคุณน้ำแข็งครับ